แล้วเขาเตรียมที่จะแบบเอาไปขาย
คุณผู้ชมโอ้โหช้ำใจไหมคะเจ้าของสวนค่ะ
พานักข่าวเข้าไปดูถึงสวนทุเรียนแล้วเห็นไหมคะ
โอ้โหใจจืดใจดำมากเลยนะคะคุณวสินศรีงามค่ะ
เจ้าของสวนทุเรียนลุงหุยอยู่ที่ตัวเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ชี้ร่องรอยแล้วเห็นไหมคะนั่นนั่น
นอกจากจะทิ้งคั่วไว้ให้ดูต่างหน้าทุเรียนอ่อนอ่อนอะ
หล่นคาต้นแบบนั้นนะคะน่าจะเก็บไปไม่หมด
ไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยนะคะโอ้ย
เจ้าของสวนบอกว่ามันน่าเจ็บใจมากเลยนะคะคุณวสินเจ้าของสวนเนี่ย
ให้เราฟังบอกว่าปลูกทุเรียนเงาะลองกองมังคุด
แล้วก็ผลไม้อีกหลากหลายชนิดบนเนื้อที่กว่ายี่สิบไร่
แล้วช่วงนี้ผลไม้กำลังเข้าฤดูเก็บเกี่ยว
กำลังจะทำเงินเชียร์เนาะแต่มันน่าแค้นใจน่าเศร้าใจมาก
คุณวสินบอกว่าเมื่อวานนี้เขาเดินสำรวจสวน
ไปพบว่ามีทุเรียนชะนีหนึ่งต้นปลูกใกล้กับริมรั้ว
ริมถนนเลย แล้วลูกบางลูกเนี่ย ครับ
หล่นมากองอยู่กับพื้นนะคะพอมองแหงนขึ้นไปดูต้นทุเรียน
เฮ้ยคั่วรอยตัดไปเลยอะ เอามีดตัดทุเรียนไปสักประมาณสี่ลูก
น้ำหนักแต่ละลูกเนี่ยไม่น้อยนะคะห้ากิโลกรัม
มูลค่าความเสียหายประมาณ สามพัน บาทคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าลักษณะการก่อเหตุอย่างนี้นะ
คุณวสินบอกว่าเออมันคุ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีหัวขโมย
ก่อนหน้านี้ สี่ถึงห้า ปีก่อเหตุมาต่อเนื่องน่าจะเป็นคนเดียวกันแน่
ที่สำคัญ เออ เราก็ถามทำไมไม่ตั้งกล้องวงจรปิดอะ
ก็ตั้งแล้วไงติดตั้งกล้องวงจรปิดเกือบทั่วสวน
แต่เจ้าหัวขโมยรายนี้ มันมาทางป่าข้างสวน
มาตรงจุดที่ วงจรปิดนะ
ใช่มาทางจุดที่กล้องจับภาพไม่ได้
หรือว่าโจรมันรู้เนี่ย น่าจะรู้ เป็นไปได้เป็นไปได้
นี่ค่ะแล้วก็แอบมาตอนกลางคืนด้วยนะคะ
ทีนี้คุณวสินก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ขอกินกันตรงซะดีกว่านะคะ
แต่ละปีเนี่ยก่อนฤดูเก็บเกี่ยวทุเรียนก็จะถูกพายุพัดกระหน่ำอยู่แล้ว
ร่วงเนี่ยนับเป็นร้อยลูกเลยนะแล้วมาเจอแบบนี้อีกนะคะ
โหมดกันอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
พฤติกรรมแบบนี้ นี่นี่เอาทุเรียนขึ้นไปแจ้งความบนโรงพักด้วย
พฤติกรรมแบบนี้ลักเล็กขโมยน้อยถึงกระนั้นเถอะ

โอ้สงสารพี่วสินเลยนะแต่ละปีก็โดนพายุพัดอยู่แล้วเนาะ